ดูความคืบหน้าคดีป้าร้อยล้านหน่อยนะคะ
ป้าร้อยล้าเนี่ยเป็นเจ้าแม่เงินกู้นอกระบบ
จ้างคนสี่คนไปตีหัวลูกหนี้ที่ไม่ยอมผ่อนจ่ายคืน
หนี้เนี่ยทานโทษนะคะศีรษะบุบเลยนะคะ

คือเหตุการณ์ย้อนไปตั้งแต่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมานะคะ

จับกลุ่มตัวป้าร้อยล้านได้พร้อมทีมที่ไปทำร้ายลูกหนี้สามคน
ทีนี้ค่ะทั้งทีมมีสี่คนเพราะฉะนั้นเหลือหนึ่งคนล่าสุดเมื่อวานนี้

คนสุดท้ายที่เหลืออยู่และจับกลุ่มตัวได้ชื่อว่านายประวิทย์คำโสอายุสามสิบเอ็ดปี
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารธัญบุรีนะคะ
ข้อหาที่ถูกจับกลุ่มซ่องโจรร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับอันตรายแก่กายสาหัส
ถูกตำรวจตามจับตัวได้พร้อมนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
หลังจากร่วมกันทำร้ายร่างกายนายเวียรพัฒน์คำพิรานนท์อายุหกสิบสามปี
พ่อค้าข้าวผัดปูไปทำร้ายเขาด้วยไม้หน้าสามตีเข้าที่ศีรษะกระโหลกยุบบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ตำรวจเปิดเผยว่าสาเหตุจากการถูกการทำร้ายร่างกายครั้งนี้เกิดจากการที่
ผู้เสียหายก็คือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไปกู้ยืมเงินจากป้าร้อยล้าน
หรือชื่อจริงนางสมจิตคำพาแล้วไม่ได้ผ่อนชำระ
นางสมจิตจ้างวานไปเลยค่ะไปกันสี่คนนะคะ
ให้นายประวิทย์ไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายนายเวียรพัฒน์ซึ่งนางสมจิตป้าร้อยล้านเอง
ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้พร้อมกับทีมที่จ้างไปเนี่ยสามคน
ประกอบด้วยนายบรรลุบุญเริ่ม นายสุภชัยถือซื่อ และนายอิทธิพลจันสอน
ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นผู้ต้องหาสามคนที่ร่วมงานกันแล้วก็ถูกดำเนินคดีไป
เหลือประวิทย์คนเดียวค่ะที่หลบหนี
ตำรวจก็สืบไปสืบมาไปจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านเพื่อนค่ะ
แถวพระรามสองเบื้องต้นประวิทย์สารภาพว่าร่วมกันทำร้ายวีรพัฒน์จริง
โดยได้ค่าจ้างเป็นเงิน สองหมื่นเก้าพัน บาท
สรุปว่าทั้งทีมสี่คนรวมถึงผู้บงการ
ก็คือป้าร้อยล้านถูกจับกุมครบหมดแล้วค่ะ นะครับ